คุณผู้ชมครับเราจะไปดูบรรยากาศของที่ศาลจังหวัดมุกดาหารก็
แต่ตอนเช้าก่อนไล่เลียงก่อนมาก่อนเลยนะฮะหลังจากตำรวจเนี่ยคุมตัวลุงพลนะครับ
ฝากขังที่ศาลแต่เช้ายูทูปเบอร์เอ่ยนะครับกว่ายี่สิบคน
มาให้กำลังใจป้าแตนกับทนายตั้มบอกเตรียมหลักทรัพย์ไว้พร้อมแล้ว นะฮะ ค่ะ
ตำรวจควบคุมตัวนายชัยพลวิภาหรือว่าลุงพลนะครับออกจากสถานีตำรวจภูธรกกตูม
ตั้งแต่เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะฮะนี่คือภาพแรกที่เราเห็นลุงพลเช้าวันนี้
ระหว่างควบคุมตัวนะครับลุงพลมาขึ้นรถนะฮะ
ส่วน เอฟ ซี ของลุงพลก็ตะโกนบอกลุงพลสู้
ลุงพลก็ชูสองนิ้วตอบแล้วก็พยักหน้าหงึกนะฮะ
มีกำลังตำรวจจากภูทรจังหวัดมุกดาหาร
แล้วก็กำลังชุดรักษาความปลอดภัย
นั่งประกบลุงพลตลอดเส้นทาง
เมื่อมาถึงหน้าศาลจังหวัดมุกดาหาร
มีจุดสกัดแล้วก็ตั้งด่านตรวจวัดอุณหภูมิ
แล้วก็กำลังตำรวจประจำศาลนั้นคอยยืนรักษาความปลอดภัย
แล้วก็ไม่ให้บุคคลภายนอกเข้าไปในพื้นที่ศาลเลย
ซึ่งบริเวณด้านนอกรั้วเนี่ยนะครับแน่นอนครับ
สื่อมวลชนยูทูปเบอร์กว่ายี่สิบคนแฟนคลับของลุงพล
มารอให้กำลังใจแล้วก็จะเอาช่อดอกไม้มามอบให้ลุงพล
อากาศร้อนจัดทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ
ทุกคนก็ยังนั่งรอฟังคำสั่งสารว่าจะออกมาอย่างไร
ขณะที่นางสาวิตรีแล้วก็นายอนามัยวงศรีชา

แล้วก็มากับพยานสำคัญในคดีนี้เจ็ดคนด้วยกัน
มายื่นขอคัดค้านการประกันตัวครับแล้วก็ทันทีที่ถึงศาลนะครับ
นางสาวิตรีก็พูดกับผู้สื่อข่าวบอกว่า
เธอและพยานปากสำคัญมาเขียนคำร้อง
ขอคัดค้านการประกันตัวไว้ที่ทนายความตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมาแล้วนะนะครับ
แล้วก็มั่นใจ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าการคัดค้านการประกันตัวนะครับ
จะสำเร็จเพราะหากผู้ต้องหาในคดี
ได้รับการประกันตัวออกมาเธอบอกว่าเธอไม่ปลอดภัยเลยฮะ

เมื่อเช้าเห็นว่ามีการเดินทางไปที่โกรธของน้องแล้วก็เอาพวงมาลัยไปวางให้น้องด้วยแม่พูดอะไรกับน้องบ้างครับ ขอกำลัง
ใจให้แม่ด้วยค่ะขอให้แม่ทำทุกอย่างให้สำเร็จค่ะ แม่แม่แม่จะขอ
ขอความเมตตาค่ะเพราะว่าเรากลัวความไม่ปลอดภัยค่ะ

เพราะพฤติกรรมเขาดูเหมือนว่าจะค่อนข้างจะเกี้ยวกาดรุนแรงค่ะ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะไปดูสถานการณ์สดนะครับ
ที่จังหวัดมุกดาหารนะฮะตอนนี้มีความเคลื่อนไหวที่นั่นนะครับ
ติดตามจากคุณวิมลวรรณธรรมภักดีครับเชิญชมเลยฮะ ไปเอาข้างหน้าไปเข้าข้างหน้าดีกว่า
นี่เป็นเสียงความรู้สึกของ แม่ น้องชมพู่
หลังสารอนุญาตให้ประกันตัวนายชัยพลวิพาหรือลุงพล
ด้วยหลักทรัพย์ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท

หลังจากนี้จะต้องใช้ชีวิตอยู่อย่างกังวลในความไม่ปลอดภัย
ซึ่งความรู้สึกหัวอกคนเป็นแม่ในตอนนี้
เรียกได้ว่า น้ำเสียงก็คือมีความหวาดกลัวออกมา

ซึ่ง
พอละ

เลยพี่ อืม อยากเหมือนกัน

นิ่งนอนใจค่ะ
ค่นี้ค่ะ อืม

และมีความหวาดกลัวออกมา

ความคุ้มครอง
เรื่องคดียังยืนยันว่าจะสู้ต่อไปนะแม่ ค่ะสู้ต่อไป วันนี้คือสู้กันแค่ ค้านการประกันตัว ออกดีกว่า
นี่เป็นความรู้สึกของ แม่

ในวงเงินหนึ่งแสน

หากผิดเงื่อนไข ก็ให้สาร

ทันที ตอนนี้แม่ของน้องชม
ผู้มีอาการอิดโรยอย่างมาก
เนื่องจากอยู่ในศาล

เป็นเวลานานตั้งแต่

ที เนื่องจากตอนนี้

ครับ ตอนนี้ต้องขอให้แม่เดินทาง

เพื่อไปพักผ่อน

ซึ่งในตอนนี้รถของ

เดินทางออกจาก ศาลจัง
หวัดมุกดาหารแล้ว

นี่ก็ เป็นรอยยิ้ม ที่แม่ของน้องชมพู่
ยิ้มออกมา แต่ต้องเรียกได้ว่าอาจจะผิดหวัง
เนื่องจากได้เตรียม ยื่นคัดค้านการประกันตัว
ด้วยเหตุผลว่าเกรงว่า
นายชัยพลจะเหยิงกับพยานหลักฐานและมีพฤติการข่มขู่คุกคาน
คุกคามนะครับ ยังไม่เจอไม่เจอ
คือจุดนี้คุณผู้ชมครับคุณคารินกระมุดโยธินเนี่ย
เห็นแม่น้องชมพู่ก็เลยวิ่งตามมารายงานสดก่อน
ส่วนคุณวิมลวันธรรมพักดีเนี่ย
ตอนนี้เตรียมที่จะรายงานผลการพิจารณาของศาลนะฮะ
ที่ให้ประกันตัวลุงพลนะครับ
ซึ่งมีรายงานข่าวออกมาว่าแบบนั้น
มาดูกันว่าแล้วทนายตั้มเขาเตรียมอะไร
ไปพูดกับศาลถึงศาลถึงได้ให้ประกันตัวลุงพล
ทนายตั้มบอกแบบนี้บอกว่าได้ยื่นประกันตัวลุงพลนะครับ

ผู้ต้องหาไม่ได้มีพฤติการหลบหนีมีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง

แต่หากศาลจะหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วก็นะฮะ
คือแม่ของน้องชมพู่เนี่ยทำเรื่องคัดค้านเอาไว้นะครับ
ก็จะไปเบิกพยานขึ้นมาไต่สวน
ก็คือป้าแตนยูทูบเบอร์อย่างน้อยสามปาก
ประเด็นนี้แหละจะชี้ให้ศาลเห็นว่าลุงพลเนี่ยนะฮะ
ไม่ได้มีพฤติการเช่นนั้นนะครับแล้วก็ไม่อยากพูดว่ามั่นใจ
อยากจะให้รอฟังความชัดเจนในเย็นวันนี้ฮะ
อันนี้คือพูดเอาไว้ตอนเช้าแสดงว่าเขาใช้หลักการนี้แหละครับ
ในการที่จะชี้ให้ศาลเห็นว่าคือหนึ่งลุงพลไม่หนีนะฮะ
ไม่ได้มีการข่มขู่อย่างที่แม่ของน้องชมพู่เอาพยานมาคัดค้าน
นี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับแต่ว่า ค่ะ
ถ้ามีคำแถลงออกมาอย่างเป็นทางการและผู้สื่อข่าวของเราที่อยู่ที่นั่นนะครับ
คุณวิมวลวันพร้อมเมื่อไหร่คุณผู้ชมเกาะติดหน้าจอไทยรัฐทีวีเอาไว้
เราจะรายงานทันทีครับ ค่ะก็อย่างที่เห็นนะคะวันนี้เนี่ย
ผู้คนก็ให้ความสนใจกับข่าวนี้เพราะว่ามีหลายฝ่ายด้วยกันนะคะ
ทั้งส่วนของแฟนคลับส่วนของผู้สื่อข่าวนะครับ
ผู้ที่เกี่ยวข้องก็เข้าไปในพื้นที่นะคะ
อีกคนนึงที่เข้าไปในพื้นที่ด้วยเช่นเดียวกันก็คือในอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ค่ะ
ประธานช่วยเหลือเหยื่ออาจยกรรมนะคะ
ซึ่งเข้าไปแล้วก็วันนี้ให้สัมภาษณ์บอกว่าตำรวจเองเนี่ยต้องทำคดีนี้ด้วยความรอบคอบ
เพื่อที่จะไม่ให้ผู้ต้องหาหลุดจากคดีในชั้นการพิจารณาของศาลนะคะ
มีรายงานบอกว่าลุงพล ร้องเพลงเสียงดังนะคะ
ตอนที่อยู่ในห้องขังทางนายอัจฉริยะบอกว่าเขาทำแบบนั้นเพราะว่าต้องการให้คนเห็นว่าไม่เครียดนะคะ
แต่ก็เชื่อว่าทุกคนก็รู้อยู่แก่ใจว่าใครทำอะไรนะคะ
แล้วหลายคนก็กำลังตกเป็นเหยื่อของโซเชียลมีเดียค่ะ
บอกว่า ลุงพลเนี่ยนะครับ อย่าเชื่อมั่นมาก
เวลาติดคุกเนี่ยลุงพลติดคุก นะครับไม่ใช่ทนายติดคุก
ดังนั้นวันนี้ต้องบอกว่าสิ่งที่ผมพูดวันนี้เนี่ย
ขอให้จำไว้เลยว่า คนคนนี้ทำได้ทุกอย่าง นะครับ

อ่าส่วนอีกจุดหนึ่งนะคะนี่บรรยากาศหน้าบ้านของลุงพลนะคะ
ตำรวจวันนี้ตำรวจปตศไม่ได้ลงพื้นที่มาตรวจสอบลานพญานาคนะคะ
ซึ่งกำหนดจะลงพื้นที่โดยให้ครูประดิษฐ์ชาวบ้านกกตูมมาชี้แจงแสดงหลักฐาน
ว่าเป็นผู้ครอบครองนะคะแล้วก็บอกพิกัดพื้นที่ก่อสร้างลานพญานาค
ว่าเป็นการก่อสร้างบุกลุกพื้นที่ป่าสงวนหรือเปล่าอันนี้เป็นอีกคดีหนึ่ง
ซึ่งลุงพลก็อ้างว่าเป็นเจ้าของพื้นที่และครูประดิษฐ์ได้ยกให้เพราะความเสน่หา
แต่วันนี้ครูประดิษฐ์บอกว่าไม่สบายนะคะก็เลยไม่ได้มาชี้จุด
แล้วก็มีเอกสารครอบครองให้ปตศตรวจสอบแล้วค่ะ
เจ้าหน้าที่ป่าไม้จังหวัดมุกดาหารให้ข้อมูลบอกว่าตรวจสอบพบว่าพื้นที่ลานพญานาค
สารเจ้าแม่มะค่าแต้ฐานประดิษฐ์สถานพระเนี่ยนะคะ
ไม่ใช่พื้นที่ครอบครองของครูประดิษฐ์อย่างที่ลุงพลกล่าวอ้างนะคะ
เป็นพื้นที่ของป่าสงวนและที่ต้องการให้ครูประดิษฐ์มาชี้พิกัด
ก็เพราะว่าต้องการตรวจสอบให้แน่ชัดค่ะ